คุณผู้ชมคะดังนั้นเรื่องสถานการณ์น้ำเราไปตรวจสอบกันหน่อยค่ะ
อีสานก็ยังต้องเฝ้าระวังอยู่นะคะ
เดี๋ยวเราไปตรวจสอบกันที่ปราจีนบุรีกันก่อนละกันค่ะคุณผู้ชม
โดยหลังจากที่ฝนตกต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นไปจนถึงตอนค่ำเนี่ยนะคะ
ที่ปราจีนเนี่ยน้ำมันท่วมเขตเทศบาลเมืองปราจีนบุรีค่ะ
โดยเฉพาะในหมู่บ้านทรัพย์ไพรินก็มีน้ำท่วมถนนทางเข้าหมู่บ้านเนี่ย

ส่วนเจ้าหน้าที่เทศบาลก็ต้องติดตั้งเครื่องสูบน้ำจะเร่งระบายน้ำออกจากหมู่บ้าน
แล้วเห็นไหมคะคือชาวบ้านเองเขาก็จะต้องเอาไม้กวาดทางมะพร้าวมากวาดน้ำ
ที่มันจะเข้ามาในตัวบ้านกวาดให้มันออกไปข้างนอกให้มันระบายออกไป

มีน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมถนนหลายสายเลย
ร้านค้าต่างก็มีน้ำท่วมสูงประมาณ สามสิบ เซนติเมตร
เจ้าของร้านเองเขาก็ต้องวางกระสอบทรายป้องกันไม่ให้น้ำมันทะลักเข้าท่วม
พร้อมกับติดตั้งเครื่องสูบน้ำระบายน้ำออกจากร้านนะคะ
เพราะว่ามีฝนตกหนักประกอบกับน้ำในแม่น้ำเนี่ย
เอ่อล้นตลิ่งก็เลยไม่สามารถที่จะระบายน้ำได้ทันนะคะ
คุณผู้ชมครับไปดูในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเซากันบ้างนะครับ
เกิดเหตุนี่แหละฮะเสาไฟฟ้าหักโค้นล้ม
กีดขวางการจราจรบริเวณสะพานข้ามคลอง
ใกล้ตลาดร้อยปีบ้านใหม่ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองนะครับ
ส่งผลให้กระแสไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้าง
หลังฝนตกหนักแล้วก็มีลมกระโชกแรงตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ครับ
ด้านของเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็รีบนำอุปกรณ์
แก้ไขปัญหาพร้อมนำไฟสัญญาณมาติดตั้ง
เพื่อแจ้งเตือนก่อนถึงจุดเกิดเหตุ
คอยอำนวยความสะดวกและแนะนำเส้นทางเลี่ยง
แก่ผู้ใช้รถใช้ถนนที่สัญจรผ่านมาเส้นทางนี้ด้วยนะครับ
นอกจากนี้ในพื้นที่ฉะเชิงเซายังพบรถกระบะสองคัน
และรถเก๋งอีกหนึ่งคันได้รับความเสียหาย
เสาไฟฟ้าโค้นล้มลงมาทับตัวรถด้วย
แต่ว่าเคราะห์ดีไม่มีใครได้รับอันตรายนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะเร่งแก้สถานการณ์นี้
เพื่อให้มีไฟฟ้ากลับมาให้ประชาชนได้ใช้กันนะครับ
ค่ะ พาคุณผู้ชมไปดูที่นครพนมกันหน่อยนะคะ
นครพนมเมื่อช่วงเย็นเนี่ยมีฝนตกหนักเป็นชั่วโมงเลยค่ะ

ก็ทำให้น้ำเอ่อท่วมถนนย่านเศรษฐกิจ
แล้วก็บริเวณหน้าตลาดสดเทศบาลตำบลท่าพนมธาตุพนมนะคะ
รวมถึงบริเวณรอบวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร
น้ำท่วมสูงประมาณสักสามสิบเซนติเมตร

ก็ต้องเร่งรีบเก็บข้าวของเอาไว้บนที่สูง
ด้านนายขจรศักดิ์นิชชิน นายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลธาตุพนม
ก็สั่งระดมเจ้าหน้าที่นะคะลงพื้นที่

เพื่อที่จะระบายน้ำลงสู่แม่น้ำโขง
ล่าสุดค่ะระดับน้ำลดลงแล้วจนเข้าสู่ภาวะปกตินะคะ
แต่เจ้าหน้าที่เองเขาบอกว่ายังวางใจไม่ได้
ยังต้องเฝ้าระวังแล้วก็เดินเครื่องสูบน้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เนื่องจากระดับน้ำในแม่น้ำโขงเนี่ยยังคงเพิ่มสูงอยู่นะคะ
ครับส่วนที่หนองคายนะครับ
อกจากมีฝนตกอย่างต่อเนื่องแล้ว
เราก็ต้องเฝ้าระวังน้ำในแม่น้ำโขงนะครับ
ที่ส่วนอุทธกวิทยาหนองคายวัดได้ สิบสอง เมตร แปดสิบสี่ เซนติเมตร
สูงกว่าตลิ่งหกสิบสามเซนติเมตรแล้วนะครับ
แล้วเขาบอกว่ามีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
โดยเฉพาะที่อำเภอโพนพิสัยคุณ
ระดับน้ำในแม่น้ำโขงสูงกว่าปากท่อระบายน้ำ
ทำให้น้ำไหลย้อนกลับเข้ามาตามท่อระบายน้ำ
แล้วก็ดันตามรอยแยกของท่อระบายน้ำ

เข้าท่วมพื้นที่โรงเรียนชุมพลพลพิสัย
รวมถึงบ้านเรือนในระแวกเดียวกัน

เพื่อเร่งระบายน้ำออกสู่แม่น้ำโขง

นำไปวางตามจุดเสี่ยงที่น้ำจะไหลเข้ามานะครับ
ก็ต้องคุณดูระดับน้ำค่อนข้างจะสูงนะ

ไปปิดท้ายกันที่บึงกาลกันหน่อยละกันค่ะ
ที่บึงกาลสถานการณ์น้ำในแม่น้ำโขง
อำเภอปากฆาตเมื่อตอนบ่ายเมื่อวานเนี่ยนะคะ
ระดับน้ำอยู่ที่ สิบสอง เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร
แล้วก็มีแนวโน้มค่ะว่าจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อย
ซึ่งน้ำก็มาล้นตลิ่งบริเวณลานพญานาค

รวมถึงถนนเรียบแม่น้ำโขงเนี่ยนะคะ
ระดับน้ำสูงเกือบครึ่งเมตร
เป็นสภาพแบบที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ
ดังนั้นทางด้านนายวรทัศน์ทุลีจันทร์ประหลัดจังหวัดบึงกาล
ก็ได้นำกำลังทหารพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่
แล้วก็ผู้นำชุมชนมากันเป็นร้อยคนนะคะ
ต้องช่วยกันตักทรายใส่กระสอบ
บรรจุเป็นกระสอบทราย หนึ่งพันห้าร้อย ใบ
ไปทำแนวป้องกันน้ำบริเวณลานพญานาค
เป็นระยะทางยาวที่ป้องกันประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะคะ
เพื่อไม่ให้น้ำโขงมันไหลเข้าท่วมพื้นที่ชุมชน

เบื้องต้นตอนนี้ยังไม่มีบ้านเรือนประชาชน

ใช่นะครับเพราะว่าทั้งบึงกาลเอง

ตอนนี้ยังมีฝนตกอยู่เลยนะครับ